สวัสดีครับวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงปริมณฑลนะครับ
ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ
เริ่มมีกลุ่มหมอกกลุ่มควันเข้ามาปกคลุมอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมาดูเบาบางลงนะครับ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนกรุงรวมไปถึงในพื้นที่ที่มีหมอกเหล่านี้ปกคลุม
คงต้องเตรียมรับมือต่อไปเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ไปอีกหนึ่งวันครับ
ที่จะได้เจอสถานการณ์แบบนี้ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จะทำให้หมอกควันเหล่านี้ดูจางลงนะครับ
นี่คือภาพดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
เหนืออีสานจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมนะครับ
ดูดกลืนความชื้นในหมดท้องฟ้าจึงโปร่งเป็นพิเศษนะครับ
ส่วนตอนกลางจะสังเกตว่ามีความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันเอากลุ่มฝุ่นละอองลอยขึ้นมาบนท้องฟ้านะครับ
โดยเฉพาะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับยิ่งน่าสนใจเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับดูนี่ครับเป็นภาพแสดงจุดที่มีค่าฝุ่นละอองมีมลพิษเยอะที่สุดนะครับ
ในพื้นที่เอเชียของเราเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าอินเดียค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับจุดที่มีเยอะเป็นพิเศษก็คือบริเวณตรงกลางนี่แหละครับ
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วย ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าส่งผลต่อการใช้ชีวิตส่งผลต่อผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอ
มาดูเรื่องของการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
โดยจากการคาดการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อย่างที่บอกเลยครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับยังคงเป็นอีกหนึ่งวันครับที่สภาพอากาศนั้นยังคงต้องเฝ้าติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องจะสังเกตว่าเป็นสีแดงนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับจะค่อยๆกลายเป็นสีส้มและเป็นสีเหลืองตามลำดับนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบแปดจะสังเกตว่ามีฝนตกลงมานะครับจากภาพซึ่งเป็นการคาดการณ์ของ เว็บไซต์นะครับ Air Visual นะครับ
โดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับช่วงที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับในช่วงวันพฤหัสบดีก็คือตั้งแต่ช่วงทุ่มต่อเนื่องทุ่มของวันนี้นะครับต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสิบโมงนะครับหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่อากาศร้อนนั้นค่อนข้างที่จะ มีการสะสมค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้ควันต่างๆเนี่ยนะครับลอยสูงขึ้นไปซึ่งก็จะพ้นระดับที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนแล้วก็หลังจากนั้นก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับหลังวันศุกร์
นะครับเรื่องของกระแสลมอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยนะครับในบริเวณตอนกลางประเทศไทยครับจะสังเกตว่ากระแสลมค่อนข้างนิ่งนะครับยังไม่มีกระแสลมในแนวราบที่แรงมากพอที่จะพัดเอากลุ่มฝุ่นละอองที่ปกคลุมในบริเวณตอนกลางออกไปนะครับกระแสลมส่วนใหญ่นั้นจะมีลักษณะเข้ามาชนกันนะครับเรียกว่าการพัดสอบของกระแสลมซึ่งแบบนี้เองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ในช่วงวันศุกร์ครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่หลายพื้นที่ที่อยู่บริเวณตอนกลาง